เดี๋ยวสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะแล้วมันมีข่าวลือคุณผู้ชม
มีข่าวลือที่แบบโอ้โหมีนักร้องคนนึงนะคะ
ว่ากำลังจะเซ็นใบหย่ากับสามีคุณผู้ชม
แล้วทีนี้นักร้องคนนั้นเนี่ยตัวแม่คนนั้นเนี่ยนะที่โดนหางเลข
ว่าเข้าข่ายก็คือคุณแม่ลูกหนึ่งสาวทาทายังนั่นเองค่ะ
จนถึงตอนนี้คุณผู้ชมเจ้าตัวยังได้ออกมาเปิดเผยถึงเรื่องราวข่าวลือที่เกิดขึ้นนะคะ
ยังไม่มีการเปิดเผยใดทั้งสิ้นบ้างก็ว่าเป็นข่าวลือมีมูล
กระแสก็ยืนยันจากคนใกล้ชิดว่ายังรักกันดีค่ะ
แต่ว่าทาทาค่ะมีความเคลื่อนไหวในโซเชียลด้วยนะคะ
โดยเจ้าตัวค่ะได้โพสต์ ไอ จี Story ข้อความว่า
ขอบคุณสำหรับพลังที่มอบให้ทานะคะ

ก็ไม่รู้นะคะว่าประโยคขอบคุณจากใจเนี่ย
จะเกี่ยวข้องกับข่าวลือที่เธอเจออยู่หรือไม่

เป็นสิ่งที่เธอต้องการมากๆเลยนะคะ
แล้วตอนนี้น้องเรย์บอกเลยว่าเหมือนคุณแม่มาก
ช่างเจรจาน่ารักทีเดียวนะคะเป็นกำลังใจให้ค่ะ